ว่าหลังจากทราบผลการจับสลากยอมรับว่าเป็นงานที่ท้าทาย
ด้วยสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะห่างหายจากเกมระดับนานาชาติไป
รวมถึงสถานการณ์ต่างทีมในอาเซียนเองก็ล้วนแต่พัฒนามาทั้งนั้น
ดังนั้นทีมชาติไทยแม้จะเจอนะครับใครก็ตามและเคยเป็นแชมป์ถึงห้าสมัย
ก็ขอไม่ประมาทแล้วกันเพื่อกรอบกู้ศรัทธาและพลังของแฟนบอลกลับมาให้ได้
ซึ่งแชมป์สมัยที่หกจะได้หรือไม่นั้นก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
ทีมใดแห่งศึกวีลีกลีกสูงสุดของประเทศเวียดนาม
และอดีตหัวหน้าผู้ฝึกศรฟุตบอลทีมชาติไทย
ผู้เคยพาทีมช้างศึกคว้าแชมป์อาเซียนคลับสองสมัย
ในปี สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบหก ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราคว้าแชมป์ด้วยในปีนั้น
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ก็เชื่อว่าทั้งคู่มีโอกาสจะเข้าชิงด้วยนะครับ

เหมือนกับแมชหยุดโลกของโซนอาเซียนเลยครับ